มาดูข่าวดีของคนในวงการบันเทิงนะคะ
พระเอกชื่อดังค่ะคุณเวียสุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ
กรกฎาคมนี้ค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวลือ
ว่าจะแต่งจะแต่งแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเห็นทางคุณแม่คุณเวียโพสต์ภาพ

ใช่ค่ะนี่แต่งจริงค่ะคุณเวียนี่ให้สัมภาษณ์เลยนะคะ
เปิดใจกับกองทัพสื่อมวลชนเลยนะคะบอกว่าได้เลิกวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
เอาอีกไม่กี่วันแล้วสิ เป็นเลิกที่ดีที่สุดของปีเลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่ที่ทีมข่าวของเราขึ้นมาคือคุณแม่ของคุณเวีย
แฟนสาวนอกวงการทีนี้คุณเวียบอกว่านี่ภาพนี้ค่ะที่คนพูดถึงเยอะ
บอกคนคุณเวียบอกว่าตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกับการเป็นเจ้าบ่าว ระยะเวลาในการคบหาดูใจไม่ใช่เรื่องสำคัญ ครับ
วัยของคุณเวียคือพร้อมแล้วอยากแต่งงานมานานแล้ว
ตั้งใจจัดงานเป็นแบบงานปิดนะคะเฉพาะในครอบครัวในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เพราะว่ากังวลเรื่องของโควิดสิบเก้าว่าที่เจ้าสาวคุณวิกกี้เนี่ย
โดนใจทุกอย่างคุยได้ทุกเรื่องทำงาน ประสานงานกับ ต่างประเทศ เราจะมี ในแบบเลย นะ
ก็เลยพูดได้สี่ภาษาอายุไม่ได้ต่างกันเยอะแต่เขาหน้าเด็กค่ะ
คุณเวียบอกว่าคุณแม่เหอะว่าที่ลูกสะพ้ายมาก
คุณเวียย อมรับว่าค ลั่งรักนะคะอยากมีทายาทแล้วด้วยค่ะ Thank you.
เพศชายเพศหญิงก็ได้พร้อมที่จะเป็นสามีและเป็นพ่อที่ดีของลูกค่ะ
อดีตคนรู้ใจอย่างนางเอกชื่อดังคุณเบลล่า
ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าพร้อมแสดงความยินดีกับพี่เวียเสมอค่ะ
กฎาครับ วันนี้คือคนแต่งงานเยอะมาก แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้ มันรู้สึกว่า เออมันมันใช่แล้วแหละ มันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัว
จังใน ในคนที่อยู่ข้างๆเรารู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราจริงๆแล้วก็พร้อมแล้ว และจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า
จริงผมไม่ได้ปิดพี่นะด้วยวัยด้วยด้วยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่อง
เราเข้ากันได้ จริงๆผมว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่า
ต้องคบกันไปนานนานนานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงวัยหนึ่งอะ
จริงแล้วถ้ามันใช่ก็นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็รู้สึกว่าเบลยินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุขอะค่ะก็คืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่แรกหรือว่าก็บอกมาตลอดว่าแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เบลก็มีแต่ความปรารถนาดีเสมอ อ่าแสดงความยิน
ดีล่วงหน้านะฮะก็ถือว่าอยู่ในวัยที่เหมาะสม
นะสามสิบกว่านะคุณเวียนะเนี่ยจะได้มีลูกทันใช้